ก็หากินแปลกนะครับมีร้านยาแห่งหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งทำทีไปซื้อยา
จ่ายเงินปุ๊บให้แบงค์ร้อยแต่อ้างว่าให้แบงค์พัน
สัตว์เขาก็ไม่อยากมีปัญหาก็ทอนเงินไปก่อน
หลายร้อยบาทแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นหลักฐาน
เขาจ่ายแบงค์ร้อยจริงก็เลยไปแจ้งความจับผู้หญิงคนนี้ในภาพเป็นผู้หญิงวัยกลางคน
อันนี้ภาพวงจรปิดในร้านขายยาที่เทศบาลบ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ
จับภาพพฤติกรรมของมิจฉาชีพผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณสี่สิบนะฮะ
เดินเข้าไปซื้อของในร้านแล้วก็จ่ายเงินแบงค์ร้อย
แต่บอกกับเจ้าของร้านว่าคุณขาฉันจ่ายแบงค์พันธุ์นะถอนเงินไม่ครบ
ว่าจ่ายแบงค์ร้อยคนขายก็ทอนเงินในยอดเงินที่จ่ายมาหลักร้อยบาทนะฮะ
นางสาวมุกเพศรัชกรและเจ้าของร้านบอกว่า

บาทเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทแต่ลูกค้าหญิงเนี่ยรอทอนเงินตัวเธอก็บอกว่า
เอ๊ะก็ให้แบงค์ร้อยมานี่นะก็มีการเถียงกันสักพักหนึ่ง
แต่เกรงว่าลูกค้าอีกคนที่ซื้อของจะรอนาน
นะฮะก็เลยทอนเงินไปก่อนแล้วก็พยายามกลับมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดผ่านมือถือ
แต่ว่าตอนนั้นมันยังโหลดไม่ได้โหลดไม่เสร็จแล้วมันก็นาน
ก็ทอนเงินไปให้เขาแล้วกันแปดร้อยสี่สิบห้าบาทจากยอดที่ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท

ทีนี้พอกลับมาดูย้อนหลังจากกล้องวงจรปิดอ้าวแบงค์ร้อยจริงครับ
ก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งตำรวจแล้วก็ฝากเตือนทุกคน
มิจฉาชีพที่จะแฝงเข้ามาในรูปแบบของลูกค้าแบบนี้นะ
แปลว่าทอนเงินไปแปดร้อยสี่สิบห้าแต่เขาให้แบงค์ร้อยมาใช่ไหม
เงินที่เสียไปเนี่ยเจ็ดร้อยสี่สิบห้าค่ายาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท ขาดทุนเลย ขาดทุนย่อยยับเลย